คุณพ่อของน้องรุ้งนะฮะน้องรุ้งหญิงสาววัยสิบแปดปีที่มีอาการปวดท้อง
แล้วก็เข้าโรงพยาบาลรัฐนะฮะแถวเขตประเวทนะครับ
จากนั้นก็กลายเป็นเจ้าหญิงนิทราต้องย้ายไปรักษาอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับ
คุณพ่อบอกว่าวันนี้ได้รับคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาลที่รับน้องไปรักษาแห่งแรกแล้วนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอาการปัจจุบันนะล่าสุดเนี่ยนะคุณพ่อบอกว่า
หมอก็ไม่การันตีนะครับว่าลูกสาวจะรอดชีวิตหรือไม่
แม้จะย้ายโรงพยาบาลมาแล้วดูเหมือนจะดีขึ้นระดับหนึ่ง
นึกว่าเออน่าจะดีขึ้นอะ แต่วันนี้คุณพ่อบอก หมอก็ยังไม่การันตีว่าสุดท้ายแล้วจะรอดชีวิตหรือไม่ ค่ะ
ค่ารักษาพยาบาลตอนนี้ปลาเข้าไปเกือบสองแสนบาทแล้ว
นายพงศักดิ์มีศรีอายุสี่สิบปีพ่อของนางสาวนารดามีศรีหรือว่าน้องรุ้ง
วัยสิบแปดปีที่มาร้องเรียนกับไทยรัฐทีวีบอกว่าลูกสาวต้องกลายเป็นผู้ป่วยโคม่า
เข้าห้องไอซียูนะ ไม่รู้สึกตัวนะครับหลังจากที่แค่ปวดท้อง
แล้วพาไปรักษาในโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในเขตประเวทกรุงเทพแต่อาการ
ที่โรงพยาบาลรัฐที่รักษาลูกสาวตอนแรก
เพื่อจะไปถามความคืบหน้าเกี่ยวกับการชี้แจงข้อเท็จจริง
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาว
ทั้งที่ไปครั้งแรกเนี่ยคือปวดท้อง
ให้ยามารักษาไปรักษามากลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา

ถึงขั้นบอกว่าให้รับกลับบ้านไปเสียชีวิตที่บ้านไหม
ก่อนที่เขาจะย้ายโรงพยาบาลแล้วตอนนี้อาการก็ดีขึ้นนิดหน่อย

วันนี้ทางโรงพยาบาลรัฐแห่งนั้นในเขตประเวท
คุณพ่อบอกว่าชี้แจงให้ฟังว่า
รุ้งมีอาการป่วยเป็นโรค แพ้ภูมิตัวเอง
เป็นโรคที่ระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายมีความผิดปกติ
กำเริบขึ้นมาระหว่างรักษาอาการปวดท้อง
ประกอบกับน้องอาจมีความเครียดก่อนหน้าที่จะมารักษา
ก็เลยทำให้เกิดอาการช็อกกระทันหันด้วย
พ่อบอกว่าทางโรงพยาบาลแห่งนี้บอกว่าได้ทำเต็มที่แล้วในการรักษาให้
เมื่อได้ยินแบบนี้พ่อบอกว่าพ่อก็ยิ่งสับสนว่าอ้าว
แล้วอยู่ดีลูกสาวเป็นโรคนี้ขึ้นมาได้ยังไง
เพราะตั้งแต่เด็กจนโตมาอายุสิบแปดปีเนี่ย
พ่อบอกว่าแม้จะติดใจแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ
ส่วนค่ารักษาพยาบาลที่ตอนนี้ย้ายมาที่โรงพยาบาลจุฬานะครับ
ตั้งแต่ยี่สิบสามเมษายนตอนนี้สอบถามไปเนี่ยค่ารักษาพยาบาลของลูกสาวเนี่ย

ตอนนี้พ่อเครียดมากไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลลูกสาว
หรือถ้าต้องรักษาต่อจะมีเงินหรือเปล่า
สถานการณ์ช่วงนี้ตัวเองก็หยุดงานมาสองเดือนแล้ว
รายได้ก็ไม่มีไหนจะมีค่าบ้านอีกค่ารถอีกที่ต้องจ่าย

พ่อบอกว่าเริ่มรู้สึกตัวเอียงคอได้เล็กน้อย
พยักหน้าได้แต่ยังมีอาการปอดติดเชื้อจากการอักเสบเพิ่ม
หมอบอกว่ายังการันตีอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
ว่าสุดท้ายแล้วน้องรุ้งจะมีอาการเป็นยังไง
จะรอดหรือไม่รอดตอนนี้ทุกคนก็ทำอะไรไม่ได้
จากรอคอยอย่างมีความหวังหวังว่าน้องรุ้งจะฟื้นกลับคืนมา
ก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้กันและกัน
กำลังใจสำคัญของน้องรุ้งเนี่ยพ่อบอกว่า
ก็คือน้องเพลสน้องชายของน้องรุ้ง
ลูกชายวัยสามขวบของพ่อ นี่ฮะ น้องเพลสนะฮะ
เนื่องจากยังเด็กเกินไปแต่ก็บอกกับคุณพ่อ
ให้อัดวีดีโอไปให้พี่รุ้งดูหน่อย

ฝากพ่ออัดวีดีโอไปเปิดให้พี่รุ้งดูหน่อย
ไปเที่ยวอยู่นะเพชรฝากมาบอกพี่ลุงว่า
น้องเพชรดูลุงอยู่แต่ว่าหมอเขาไม่ให้มาเยี่ยม

มึงสู้ใช่ไหมอยากหน้านะ
น้องเพชรครับ จะมาอธิษฐานให้พี่รุ้ง

อยากไปเที่ยว
อยู่ ให้พี่
สวัสดีค่ะ นี่ฮะ
น้องชายวัยสามขวบของน้องรุ้งนะครับ

ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุหนึ่งอาทิตย์เนี่ย

มาบอกว่าหนูสอบได้ที่หนึ่งอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยดีเป็นของขวัญให้กับพ่อ
กอดพ่อหน่อยได้ไหมนี่นะฮะเพิ่งจบมหกนะฮะ
ตอนนั้นพ่อก็ยุ่งอยู่ทำงานพ่อบอกว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรลูกเท่าไหร่
ยังไม่ได้กอดลูกเลย นะสุดท้ายลูกมาเข้าโรงพยาบาลตอนนี้อาการหนักเลย
ยังไม่รู้สึกตัวนะครับยังไม่รู้สึกตัวแต่ถามว่าพอเอียงคอสายหน้าการเมื่อยของคอก็เหมือนกับคนนอนปกติคนนึงนะครับพี่
หมอบอกไหมครับว่าน้องอาจจะต้องเป็นเจ้าหญิงนิทราไปตลอดชีวิต
ตอนนี้หมอการันตีอะไรไม่ได้เลยณตอนนี้ค่ารักษาอยู่ประมาณสองแสนกว่า

ตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามนะครับถ้าถ้าผมจำไม่ผิด
เราต้องการความยุติธรรมคำตอบที่มันชัดเจนว่าอย่างเช่น
น้องเป็นอะไรรักษาแบบไหนแล้วทำไมน้องถึงเกิดเป็นอาการแบบนี้
คืออยากได้คำตอบแต่ว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้ได้คำตอบเลย
ที่เราก็พูดไปหลายรอบแล้วครับว่าที่หมอแจ้งเรามาแบบนู้นแบบนี้
อาการทำใจต่างซึ่งทุกคนได้ยินมันไม่ชัดเจน
เหตุการณ์นี้เตือนทุกคนว่าเฮ้ยมันน่ากลัวจริงถ้าไม่เกิดกับใครเนี่ยไม่รู้
ตอนนี้ทางพ่อของน้องรุ้งบอกว่าเอาเรื่องอาการน้องรุ้งก่อน
ขอให้อย่างน้อยให้ตอนนี้ให้ลืมตาขึ้นมาก่อน
ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจก็ยังดี
แล้วก็อยากจะให้หายดีกลับมาได้เหมือนเดิม
เดินเล่นกินข้าวไปเที่ยวด้วยกันเหมือนเดิม
เปอร์เซ็นต์ตรงนั้นมันจะเหลือน้อยเหลือเกิน
แต่อย่างน้อยก็เอาให้ไม่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็ลืมตาขึ้นมาพูดมาคุยได้ก็ยังดี

อาจจะไปเรียกร้องขอความเป็นธรรม

ค่ะ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทางครอบครัวนะคะ ครับ